ดิฉันเห็นข่าวนี้แล้วคุณผู้ชมก็งงว่าแบบแบบนี้มีด้วยเหรอ
ผู้ชายคนนึงนะเขาเพิ่งออกมาจากเรือนจำได้สองชั่วโมง
กลับไปก่อเหตุอีกนะเพราะว่าติดใจ
เอ้าในห้องขังเนี่ยสบายที่พักฟรีอาหารสามมื้อก็ฟรีดีจะตาย
เนี่ยเขาบอกแบบนี้เพื่อนก็อยู่เยอะด้วย
ผู้ชายคนนี้ค่ะคือนายคันชิตสุทธิพิชัยอายุสามสิบเก้าปี
บอกว่ามีคนมาคุมตัวนายคันชิตได้เพราะว่าไปขโมยรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
แล้วพอไปถึงเนี่ยนะก็เจอนายคันชิตเจอของกลางคันนี้ค่ะ
ก็คุมตัวนายคันชิตมาสอบปากคำเขาก็รับสารภาพผมอะ
พ้นโทษออกมาจากเรือนจำกลางหนองปลาไหล
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยครอบครองยาเสพติดผมอยู่ในเรือนจำอะ
หกเดือนพอพ้นโทษออกมาสองชั่วโมงมันไม่มีตังค์อะ
จะทำอะไรต่อก็ไม่รู้ข่าวก็ไม่มีกินจะไปนอนที่ไหนไม่รู้
คิดถึงเพื่อนในคุกเลยอะไปขโมยมอเตอร์ไซค์ละกัน
เดี๋ยวจะได้กลับไปเจอเพื่อนสบายไม่ต้องออกมาทำงานเอง
เอาฟังนายคันชิตหน่อยซิเขาคิดอะไรคะ จะเข็นไปไหน
จะเข็นไปใช้เพิ่งออกจากเรือนจำออกมาเมื่อไหร่
เพิ่งออกมาเนี่ยนะ ออกเมื่อกี้ครับเมื่อกี้สองชั่วโมงค่ะ
คุณผู้ชมมาก่อเหตุอีกอยากเข้าไปอีกทีนี้นักข่าวไปถาม
คนที่คุมตัวจับตัวนายคันชิตได้ก็คือนายพีรพงศ์ค่ะ
เขาก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนแรกนายคันชิตก็ติดรถคนอื่นมาลง
ที่ปากซอยใกล้ใกล้กับบริษัทผมเนี่ยแหละทีนี้พอเดินผ่านหน้าบริษัทเนี่ย
ผมก็เห็นคือเขาเห็นรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างคนงานเอาไว้ใช้ขนขยะไงคุณ
นายคันชิตก็มาเค้นไปทีนี้ผมกับเพื่อนเห็นเหตุการณ์ก็เลยไปจับตัวเลย
เอาฟังค่ะ มาจูงสามล้อของที่บริษัทครับ
ทางหน้าที่จอดไปทางหน้าอู่ จูงเสร็จ แล้วก็ เข็นหนีมาทางมาทางนี้ครับ
แล้วก็มาลงรถอยู่ฝั่งตรงข้ามแล้วเขาข้ามถนนมาก็เห็นรถสามล้อ
เขานึกว่าเป็นเศษเหล็กเขาก็เลยได้ เข็นสามล้อมาทางนี้ครับ
เขามีเขามีถุงยาที่ให้มาจากเรือนจำครับ เกี่ยวกับ ระบบประสาทนะครับ
อ๋อ คือคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่า ใช่ครับ อันนี้เราก็ไม่รู้ว่า
ท้ายที่สุดแล้วคือเขามีอาการทางจิตมีอาการทางประสาทหรือเปล่า
แต่ว่าตำรวจนำตัวนายคันชิตไปฝากขังที่สารแขวงพัทยาแล้วนะคะ
ข้อหารักทรัพย์ได้เจอเพื่อนค่ะได้อยู่ต่ออีก
เพราะว่ามีโทษจำคุกไม่เกินสามปีนะคะ โอ้โห อืมแต่ว่าเรื่องเนี้ย
คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตเคยพูดในรายการชูวิทย์ตีแสกหน้าบอกว่ามีคนที่ก่อเหตุแบบเนี้ย
แล้วก็ติดติดที่จะอยู่ในเรือนจำ ออกไปใช่ คือติดใจ
ออกไปแล้วก็ต้องหาเรื่องกลับมาใหม่คือบอกอยู่ข้างในสบายกว่า
คือไม่อยากออกไปหาทำมาหากินแล้ว คือออกไปก็ไม่รู้จะไปทำอะไร
สังคมก็อาจจะไม่ได้ให้โอกาสเขาเขาก็เลยทำผิดเพื่อที่จะกลับมาอีก
เดี๋ยวลองดูมุมมองตรงนี้ว่ามันจะแก้ไขกันยังไงนะคะ